คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาเนี่ย เราเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟัง ครับ
เรื่องเกี่ยวกับยาเสียสาวที่มีการไปผสมในเครื่องดื่ม
พอกินเข้าไปก็จะมีอาการร้อนวูบวาบครับ
ทีนี้ค่ะการที่จะไปทลายแหล่งผลิตแหล่งที่มาเนี่ย
อันนี้ตำรวจให้ความสำคัญนะเพราะเขาขายกันเกลื่อนเว็บไซต์เลยนะ

ใช่ ค่ะพอตำรวจไปตรวจสอบไปที่โคราชครับ
ไปเจอแม่ค้าที่เขาขายพวกนี้ค่ะ
ยาเสียสาวยาปลุกเซ็กพวกนี้
แต่พอไปดูจริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม
มันคือเกล็ดลดคอรีนที่ใช้ล้างตู้ปลาค่ะ
แต่ก็น่าตกใจนะว่าในเว็บไซต์คือขายกันตรง
ยาเสียสาวดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะฮะ
ปลอกมุกครึ่งท่อนเต็มลำของเล่น สิบแปดบวก เออ
หื่นกระหายเซ็กอยากถอดเสื้อผ้าอะไรเนี่ยนะฮะ ค่ะ
โฆษณากันโจ๋งครึ่มแบบนี้เลยนะครับ ใช่ค่ะ
ของนางสาวกัญญามนเสถียรรำก็ลงภาพ
โฆษณาสรรพคุณขายยาปลุกเซ็กยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศแบบต่างๆ

แล้วก็ขายพวกเซ็กทอยอีกหลายชนิดเลยนะคะ ครับ
แต่อย่างหนึ่งที่มันน่ากลัวก็คือภาพแล้วก็โฆษณาขายยาเสียสาว
หรือทิงเจอขาวแบบที่เป็นเกล็ดใสอยู่ในขวดแก้ว
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยขวดนึงเขาขายหกร้อยบาท
แล้วเขียนสรรพคุณเอาไว้ให้เสร็จสับเลยค่ะ
ราชาปลุกเซ็กกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ
เพิ่มความต้องการทางเพศอย่างรุนแรงนะฮะ แล้วที่น่าตกใช่
ใจคำนี้ดูสิ อยากเสีย ตัวอยากถอดเสื้อร้อนวูบวาบไปเนี่ยนะครับ อยากถอดเสื้อ ผ้าอยากเสีย ตัว เนี่ยค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจกองบังคับ
การปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
และตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย
ก็บุกไปทลายแหล่งขายยาเสียสาวของนางสาวกัญญามนที่โคราชนะคะ

ทั้งยาไวอากร้ายาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศหลายยี่ห้อเลยค่ะ
รวมถึงยังมีอุปกรณ์เซ็กทอยยาเม็ดเกล็ดใส

รวมแล้วเนี่ยนะคะมูลค่าของของที่ไปตรวจจับตรวจยึดมาได้เนี่ย

ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยแม่ค้าคนนี้ก็คือนางสาวกัญญามน

ลักลอบขายยาไวอากร่าและยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศจริง
ส่วนเกล็ดใสที่โฆษณาอ้างสรรพคุณว่าเป็นยาเสียสาวเนี่ย
จริงมันเป็นเกล็ดลดคอรีนสำหรับล้างตู้ปลาเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อเนี่ยก็จะมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิง
มียอดสั่งซื้อยาแล้วก็อุปกรณ์เซ็กส์ทอยเนี่ย

คือน่ากลัวนะคุณคือเอาเกร็ดลดคอลีนในตู้ปลาเนี่ย
ใส่ขวดแบบนี้หลอกว่าเป็นยาเสียสาว

คือถ้าเกิดว่ากินในปริมาณที่เล็กน้อยมันจะไม่เป็นอันตราย
เพราะว่าปกติคอรีนมันก็อยู่ในน้ำปลาปลาอยู่แล้วไง
ส่วนที่ลูกค้าเขามารีวิวว่าซื้อไปใช้แล้วเนี่ยมันได้ผล
อันนี้เธอบอกนะว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบคิดไปเอง
เพราะว่าเกล็ดลดคอรีนมันไม่มีสรรพคุณ
ที่จะไปกระตุ้นความต้องการทางเพศแต่อย่างใดนะคะ
ซึ่งพอตำรวจเขาไปตรวจสอบเขาไปจับกลุ่มมาแล้ว

คือขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต
โทษอันนี้จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
แล้วอีกข้อหาหนึ่งก็คือขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา
อันนี้จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท

ให้แจ้งได้เลยให้เบอร์สายด่วนไว้ของบกปคบนะคะหนึ่งหนึ่งสามห้านั่นเองค่ะ ใช่ครับ